ที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับอย่างที่ผมโปรยเอาไว้ฮะ
ผู้ชายคนนี้เขาจะเอาซากรถจักรยานยนต์ไปขาย
แต่ไปด้วยวิธีนี้ครับเอารถไถดะไปเลยนะ
คนเขาก็กลัวจะเกิดอันตรายสิครับ

ลงมา เอาผมเฮ็ดผิดอีหยังผมถามเลยครับ ลงมาลงมา ขั้นขั้นบ่ผิดอะต้องลงมา ขั้นดูขั้นจะฟ้องว่า เอา
อย่าพุ่งพุ่งเข้าใจมันสวพูดสิมั้ย
ใส่กำลังจะหยังพวกเขาเขาเก็บที่เก็บตัวเก็บตัวเปลี่ยน ฟังเดี๋ยวมันจะจับผมไปที่ไหนโรงพักเอาผมถามเลยครับ ก็
บ่ได้จับเอาลงมาเนี่ยบ่จับ

โอ้โหนี่ถึงขั้นใส่กุญแจมือเป็นบุคคลอันตรายเลยเหรอคะ

คลิปนี้โพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับ

เลี่ยงเมืองทางไปบ้านหนองทุ่งมนต

เขาเหลือไปเห็นเอ๊ะอะไรอะ
ผู้ชายคนนี้ขับรถไถสีส้มครับ

เขาก็หยุดหยุดแล้วก็เริ่มใหม่
ถอยหลังหนึ่งรอบแล้วก็ไถรถ

ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาโทรศัพท์แจ้งกำนันครับ
บอกว่ากำนันแจ้งตำรวจต่อด้วย

ตำรวจมาครับลงพื้นที่มาสกัดจับ
เกลี้ยทั้งกล่อมทั้งคู
นะฮะอยู่นานกว่าจะยอมลงจากรถ

ตรวจสอบชื่อคือนายุทธนาชินบุตร

บอกกับตำรวจบอกว่าซากรถที่ไถมาเนี่ย

แต่ยกขึ้นรถไม่ได้ไงก็เลยไถมาแบบนี้

ไปตรวจสารเสพติดพบว่าสารเสพติด

วันนี้คุณบอมอภิวัตสุยานาง

ไปพบกับนายทองเหรียญชินบุตร

เล่าบอกว่าโอ๊ยตอนเกิดเหตุ

จนกำนันจนตำรวจโทรไปบอก
พ่อเล่าบอกว่าทั้งรถไถและรถจักรยานยนต

พ่อบอกลูกสติไม่ค่อยดีเบลอยังไงไม่รู้
เพราะว่าเสพยามาหลายปีนะฮะ
อาการมาหนักเอา สามสี่ เดือนที่ผ่านมานี่แหละ
นะไม่เคยไปทำร้ายใครหรอก

ให้ชาวบ้านเหมือนกันทำอะไรบ้างล่ะพ่อ
ก็ลูกพ่อก็ขี่รถก่อกวนเสียงดัง

ดึกขับรถไถถ้าจะชอบรถไถจริง
ขับรถไถไปไถดินที่บ้านนั่นแหละ
ตอนลูกปกติก็ช่วยทำมาหากินดีนะ
จนกระทั่งมาหลงผิดเสพยาเข้าไป

พอไม่ให้ก็โวยวายก็ขู่พ่อ
ลูกโทรมาขอให้ประกันตัวนะจากเหตุการณ์นี้

อยากให้ลูกติดคุกนะฮะ
ไปดัดสันดาอันนี้พ่อพูดนะนะครับ
แล้วก็เลิกยาซะพ่อเสียใจเหลือเกิน
อยากจะให้กลับมาเป็นผู้เป็นคนเป็นคนดี
มาดูแลพ่อดูแลแม่ในบ้านปลายของชีวิตครับ ก็เสียใจอยู่แต่ว่ามันแก้ไขบ่ตกก็ก็เบิ่งเขามาตลอดแหละแต่ว่าเขาก็บอกเขาก็บ่
อยากอยากได้นิสัยอยากให้เขา เขาอยู่ข้างในขังเพื่อ
มาเขาสิได้เป็นคนดีต่อไปนะ อยากให้เขากลับ
ใจกับนั่นที่ว่าพอฝากขังปุ๊บคันเขาได้ขังไปเขาก็จะลืมยาเสพติดได้ นางภาวิตาพาน้อยนะครับชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงน่ะเล่าบ้างบอกว่า
ช่วงเที่ยงนะยุทธนาเดินมาถามแหละ
มาถามบอกว่าจะซื้อรถที่พังแล้วไหม

ถ้าจะขายนู่นเอาไปขายร้านในอำเภอนู่น
แต่นายุทธนาไถรถฮะ
เอารถไถไถรถไปตามในคลิปนั่นแหละ
เธอเห็นตกใจมากเลยก็ได้แต่ยืนดู
ที่ผ่านมาในยุทธนาเนี่ยก็จะอารวาส

ขี่รถแต่งท่อดังวนไปวนมาอยู่ในหมู่บ้าน

ไถดินไถถนนหน้าบ้าน

วันหนึ่งทำร้ายคนอื่นขึ้นมาจะยังไง
ตลาดสีเรื่องหน้า ของห้าง คนนี้ไทยไทยรถไทยไทยไป บอบอไปบอกเพิ่นเพราะ ว่าแม่กลัว จ้ะ แม่ย่าน อืมครับ อืม บ่ กล้าเว้า อืม ครับ อืมแล้วที่นี่ตำรวจจับไปเรารู้สึกยังไงครับที่นี่เห็นว่า เขาอี ก็ว่าเงียบดี ตำรวจแจ้งข้อหาเป็นผู้ขับขี่รถ
เสพยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงก็คือยาบ้า
โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายแล้วก็เสพยาเสพติดด้วยนะครับ
แล้วก็นำตัวส่งดำเนินคดีครับ